คุณผู้ชมครับพลังของหมาหมู่หรือจะสู้พลังของความเป็นแม่แม่แมว

หมาหมู่สี่ตัวกำลังจะลุมขย่ำลูกแมวตัวนิดเดียวนะ
แม่แมวมันเห็นมันก็สู้ใจขาดดิ้นเลย
พยายามจะสู้ช่วยลูกมันสุดท้ายช่วยได้นะ

เรียกหมาหมู่ไม่ผิดนะ มันมาสี่ตัวนะ ตอนแรกมันจะขย้ำลูกแมวโอ้โหนี่นะ ใช่เลย ฮะ
ภาพวงจรปิดหน้าบ้านนี่เห็นชัดเจนเจ้าของเอามาโพสต์ไว้เนี่ยลูกแมวตัวนิดนึงอะ
โดนหมาจะขย่ำเอาแม่แมวบอกมันจะกินลูกฉันเหรอจะทำอะไรลูกฉันนี่
กระโดดแบบเตะหมาเลยนี่ฮะสุดท้ายลูกวิ่งรอดแม่ก็สู้ต่อแม่ก็หนีได้
นี่ไปเลยนี่ฮะสุดท้าย รอดนะครับนะฮะรอดทั้งแม่ทั้งลูกนะฮะ รอด
คลิปนี้มีคนเอาไปลงไว้ในติ๊กต๊อกเลยคุณผู้ชมโอ้ยอดวิวทะลุเป็นล้านครับ
ทีมข่าวไปถามเจ้าของคลิปแล้วเป็นเจ้าของแมวนี่แหละบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าบ้านผม
อยู่ที่ตังนะฮะหลังจากแม่แมวช่วยออกมาได้เนี่ยลูกแมวมันชื่อเจ้าเหมียวนะ
นะฮะตัวแม่แมวเนี่ยชื่อว่าเจ้าเหมียวคุณผู้ชมแม่แมวเนี่ยไม่ได้บาดเจ็บอะไร
แต่ลูกมันอายุสามเดือนชื่อเจ้าส้มบาดเจ็บอ่าเดี๋ยวคือภาพเมื่อกี้เห็นแล้วนะ
ลูกแมวมาโดนกัดที่ปากโอ้โหฟันหักเลยคุณผู้ชมแล้วปากเป็นแผลด้วย
แต่ตอนนี้ปลอดภัยแล้วเขาก็มีคลิปให้ดูเพราะว่ามันสามารถกินปลาย่างที่ชอบกินอาหารเม็ดได้แล้ว
ส่วนแม่แมวเองก็ปลอดภัยลูกแมวตอนนี้ก็ปลอดภัยเช่นเดียวกันนะฮะ
ซึ่งที่เอาคลิปนี้มาโพสต์บอกว่าเขาประทับใจในความรักที่แม่แมวมันมีกับลูกมัน
มันช่างกล้าหารเหลือเกินที่มันสามารถต่อสู้กับหมาสี่ตัวเพื่อช่วยลูกมันได้แบบอย่างเงี้ย
ก็เลยเอาคลิปนี้มาให้ดูเนี่ยความเป็นแม่ไม่ว่าคนหรือสัตว์นะ สู้ใจขาดนะครับนี่ จริง
รักแม่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่า มหาสมุทรจริงๆ ไม่มีวันสุดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนหรือจะเป็นสัตว์นะครับ อืมครับค่ะ